สวัสดีค่ะ นิโคลีน ลิมสนุการ Miss Thailand World สองพันสิบแปด
แล้วก็รองอันดับหนึ่ง Miss World สองพันสิบแปด นะคะ
อย่าลืมวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ
ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงแล้วก็เลือกตั้งกันนะคะ